คุณผู้ชมคะมาดูหน่อยค่ะเวลาที่มีข่าวคนเสียชีวิตแล้วบางทีพอยังไม่ทราบสาเหตุเนี่ยมันก็พอเป็นข่าวออกไปก็จะ ทำให้คนตื่นตระหนกตกใจรวมถึงเจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้องมีการป้องกันคราวนี้เนี่ยที่สมุทรสาคร เป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่แล้ว ปรากฏว่าพบคนเสียชีวิตอยู่ในลักษณะนี้ค่ะคาอยู่ตรงบันได ครับ ครับ อะฮะ ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีการติดเชื้อหรือเปล่า ทีนี้ ตอนไปถึงเจอศพของนายประกอบพรมบุรีอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนอยู่ในสภาพนอนหงาย
เสียชีวิตอยู่ตรงบันไดทางขึ้นลงบริเวณชั้นสองของตึกหนึ่ง แล้วนางสาว
เสนียนชาบุรีวัยสี่สิบปีชาวอำเภอปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวสามีเป็นอดีตลูกจ้างอยู่ที่ตลาดทะเลไทย
แล้วตอนนี้สามีออกมาอยู่บ้านเฉยทีนี้ก็เลยถามภรรยาไปว่า
เอ๊ะที่เคยเป็นอดีตลูกจ้างตลาดทะเลไทยเนี่ยคือออกมานานหรือยัง
ภรรยาบอกว่าอ๋อออกมาได้เกือบปีแล้วก็นี่แหละค่ะ
พอไม่มีงานทำก็อยู่แต่ในห้องกินเหล้าขาวทุกวัน
แล้วสามีเนี่ยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแต่ว่าจะมีอาการเหน็บชาที่แขนที่ขา
แล้วก็มีอาการตาพร่ามัวอันนี้ภรรยาบอกแล้วภรรยาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนประมาณตีหนึ่งเนี่ย ภรรยาลุกมาเข้าห้องน้ำ
ยังเห็นอยู่เลยว่าสามีนั่งดูทีวีอยู่
แต่พอตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาจะแต่งตัวออกไปทำงาน
มีคนมาบอกบอกว่าเห็นสามีนอนเสียชีวิตอยู่ตรงบันไดทางขึ้นทางลงตรงนี้ค่ะ
ทีนี้พอให้ข้อมูลเสร็จเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีการเชิญตัวภรรยาของผู้ตายเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเนี่ย ครับ
นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังมีเหตุการณ์ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ

เชียงใหม่เนี่ยกลางดึกเมื่อวานนี้ตำรวจสภสันทรายก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่าพบศพผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในห้องพักอยู่ในอพาร์ทเมนต์แถ
แถวเทศบาลตำบลสรรพระเนธที่สันทรายเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่
แล้วพอเข้าไปเนี่ยในห้องพักก็ไปเจอร่างของผู้หญิง
อายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปีสภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
นอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นห้องใส่เสื้อยืดดำใส่กางเกงขาสั้นดำ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการห่อหุ้มร่างของผู้ตาย
แล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ย
ตามร่างกายของผู้ตายไม่เจอร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้าย
แล้วในห้องก็ไม่เจอร่องรอยของการต่อสู้ด้วย
ทีนี้คุณหมอก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง วัน
แล้วเราก็ไปถามเจ้าของผู้ดูแลอพาร์ทเมนต์ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังเจ้าของผู้ดูแลอพาร์ทเมนต์เนี่ย
เขาบอกว่าผู้ตายก็ได้ทำงานอยู่ที่ร้านทำผมแห่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ประมาณวันสองวันเนี่ยไม่มีใครพบเห็นเธอออกมาจากห้องเลย
จนมีคนที่อยู่ในอพาร์ทเมนต์มาแจ้ง
มาแจ้งกับทางคนดูแลเนี่ยนะบอกว่าไปดูหน่อยสิ
ได้กลิ่นเป็นกลิ่นเน่าเนี่ยเหม็นโชยออกมาจากห้องที่ผู้หญิงคนนี้อยู่
เคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับค่ะคุณผู้ชม
พอเปิดประตูเข้าไปดูได้เท่านั้นแหละค่ะก็เจอศพของผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่นะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะหมดสติ
ล้มลงกับพื้นห้องแล้วอยู่คนเดียวด้วยเลยไม่มีใครช่วยจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วตำรวจก็ได้มอบศพให้กับทีมกู้ภัยส่งไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุแล้วก็ประสานให้ญาติมารับศพประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
เสียชีวิตปริศนาแบบนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนการตายให้ได้โดยเร็วนะ
เพราะว่าตอนนี้คนก็หวั่นเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ